ฟอร์มแรงร้อนระอุฝ่าพายุฝน ฟ้าลั่นจูเนียร์เรือใบไข่มุก
แชมป์ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิกรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทหมาดๆ
พร้อมที่จะขึ้นฟาดปากอีกครั้งอย่างต่อเนื่องให้เลื่องลือ
ในศึกกำปั้นสถานโลก วีรบุรุษไทยอาสา
กับผู้ท้าชิงอันดับแปดชาวอินโดนีเซียเฮงกี้บาลาชาโน
พุธที่ สิบสอง กันยายนนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ยิงสดจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี
เกียรติกิรินโปรโมชั่น รับประกันความมัน